คุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์ที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
แฟนข่าวของไทยรัฐทีวีคอการเมืองทั้งหลายด้วยนะครับ
พลาดไม่ได้เลยกับตลบม่านการเมืองนะครับ
วันนี้เนี่ยตลบม่านการเมืองจะพูดคุยกันเรื่องของ
การที่พลเอกประยุจันทร์โอชาออกมาบอกเป็นครั้งแรก
ว่าไม่ได้เป็นทหารแล้วปัจจุบันเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร
คำพูดนี้ส่งสัญญาณหรือว่ามีนัยยะความหมายอย่างไร
ตีความอย่างไรได้บ้างติดตามในตลบม่านการเมืองครับ
วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผมไม่ใช่ทหารเข้าใจไหม เป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร
ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าดูจากท่านลงพื้นที่
ไปประชุมคอรมอสัญจรเนี่ย

บางทีบทบาทของท่านเนี่ยนักการเมืองอายเหมือนกัน นะฮะ
และที่จริงตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือข้าราชการทางการเมืองนะครับ ค่ะ
อันนั้นมันก็ชัดเจนแต่ท่านก็ยังไม่เคยยอมรับ
ยอมรับเอา ต้นปีจอนี่แหละหลังจากได้ลูกสุนัขบางแก้วมาสามตัวเนี่ย

ก็มันคงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะนะครับ
อันนี้การประกาศตัวเป็นนักการเมืองนะครับ
มันก็ทำให้ผู้คนเนี่ยครับ มองไปได้ว่า
ท่านจะจบแค่นายกของคอสชหรือว่า
ท่านจะตีตัวต่อไปนายกหลังเลือกตั้ง
เพราะตามตามทางที่มองกันเนี่ย
มันชัดเจนว่าได้สร้างสิ่งรองรับ
ไว้มากมายโดยเฉพาะบทเฉพาะการห้าปีเนี่ย
เริ่มต้นจากคำถามพ่วง ประชามติว่า

สวแต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนไปเลือกท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ค่ะ

เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นได้ง่ายมากสะดวก
ไม่ต้องลงเลือกตั้งไม่ต้องตั้งพักการเมืองนะฮะ
แต่ท่านก็เบื้องหลังท่านก็จะต้อง แน่ใจ ว่าท่านทำงาน ได้ เหนื่อยหน่อยนะ
โดยมีเสียงข้างมากในสภาพผู้แทนราษฎร ค่ะ
ผมกลับมองกลับมองไปว่าเออจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้แหละ
แต่ถ้าท่านจะต่ออำนาจไปเนี่ย ท่านถามประชาชนว่า
การเลือกตั้งจะได้สอสอและได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่
ตอนนี้ผมดูหน้าตานะฮะที่ท่านไปปฏิสัมพันธ์เนี่ย
ขอโทษทีเถอะมั่นใจได้ไงครับไอ้ธรรมาภิบาลเนี่ย
นั่นสิ หลายคนเป็นห่วงนะ ที่ท่านเดินสายไป

แล้วออกมาแล้วในที่สุดการเมืองจะเป็นกลางกันได้ยังไง?
มันไม่มีทางแล้ว วันนี้เขาเลือกข้างเลือกข้าง ไม่มีทางเลือก

เพราะว่านับตั้งแต่การตัดสินใจ
เข้ามาควบคุมอำนาจปกครองเนี่ย
รู้สึกเขาจะมีแผนอะไรของเขาไปหมดแล้วนะ

ประเมินสถานการณ์หรือข้อได้เปรียบ
เขียนรัฐมนูลออกมาแล้วก็ต้องมาปรับใหม่

คือทั้งเดินหน้าทั้งถอยมาตลอดเลยนะ

กฎหมายลูกก็ยังไม่ค่อยลงตัว
แต่ว่าพอมันมาถึงตรงนี้มันก็มีสะดุด
ถ้าหลุดก็มันก็จะทำให้เป็นช่องโหว
ที่ให้ฝ่ายการเมืองเขาเขาโจมตีอะนะ

เขาก็มีทีมคิดที่ค่อนข้างไว

แล้วก็หาข้อเหตุผลที่จะสนับสนุน
อย่างเรื่องปฏิวัติเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยว

เป็นนายกคนนอกเนี่ย
นอกจากสอดคล้องกับรัฐมนูลแล้วเนี่ย
มันก็ป้องกันปฏิวัติได้โดยปริยายอะไรอย่างนี้

เพียงแต่ว่าเป็นความชอบทำของเขา

อ้างสาเหตุมาหลายอย่าง ครับ

มันมีอยู่ว่าสองแบบ
ความชอบทำที่เกิดขึ้นในใจคน

กับความชอบทำโดยกฎหมาย

แต่จะเป็นที่ยอมรับ

ของประชาชนหรือไม่นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ประกาศตัวเป็นนักการเมืองก็เป็นสิ่งที่ดีครับ

นักการเมืองเต็มใบเนี่ยก็จะต้อง
อาสาศึกลงไปสู่การเลือกตั้งด้วย

ซึ่งเวลายังมีนะครับถ้าจะเปลี่ยนใจ
เป็นนักการเมืองเต็มใบนะครับ

ในจากการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม

หรือปีหน้าหรือปีโน้นก็แล้วแต่

ถ้าการเมืองเป็นในรูปแบบ
ที่กำลังขีดเส้นอยู่อย่างนี้
เราก็จะเปรียบเสมือนว่ามีพรรคใหญ่อยู่สามพรรค ค่ะ
พรรคที่หนึ่งคือพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่
อีกพรรคหนึ่งก็คือที่เป็นคู่กัดกันพรรคเพื่อไทย
และอีกพักหนึ่งเนี่ยผมอยากจะใช้คำเหมือนกับเป็นสหพัก
คืออาจจะเป็นพักเล็กพักน้อยหลายสิบพักแต่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว
การเมืองยุคต่อไปเป็นการเมืองสามก๊ก นะครับ ค่ะ
ก๊กไหนจับมือกันได้ก็จะได้เป็นรัฐบาล
แต่ท่านจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยก็น่าคิด
เพราะว่าถ้าไปอยู่ในพักหนึ่งพักใดแล้วเนี่ย
มันเหมือนกับว่าไปเผชิญหน้ากับ ทุกพรรค นะฮะแต่ก็
ไม่ร้องก็ไม่รู้ว่าท่านจะกล้าหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
คุณทงชัยพูดถึงการเมืองสามกกผมเห็นด้วย
เพราะว่าพักเขาก็มีแฟนคลับเขามีจุดยืน
ประชาธิปไตยเต็มใบจ๋าสากล ท่วมทะลักนะฮะ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่าพรรคเพื่อไทย
แต่ว่าเขาก็ต้องตั้งการ์ดสูงในหลักการของ ประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธนะ

แต่การลนลงเลือกตั้งการหาเสียงเลือกตั้ง
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ต้องชูธงหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน
อันนี้พอหลังเลือกตั้งแล้วจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่
มันอยู่ที่ประชาชนตัดสินอยู่ที่เสียงประชาชนนั่นแหละครับ
แต่ผมเนี่ยแอบคิดนะฮะแอบคิดว่าเล่นสองหน้าหรือเปล่า
สหพักกับประชาธิปัตย์เนี่ย นะครับ ครับ เพราะว่า คิดได้นะ
เขาก็พูดถึงพระเด็จการธรรมาภิบาลอยู่สหพัฒน์
ประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยธรรมาภิบาล
หลังจากเสด็จน้ำได้ผลเลือกตั้งออกมาแล้ว ผมว่าตรงนั้นแหละน่าคิด
ครับ ณ ตอนนี้อะไรเป็นตัวแปรที่ทำให้เพื่อไทย
มาถล่มทลายมีไหมคะยังมีไหม?

ผมทำอาชีพนี้มาพอควรแล้ว ไม่มีทางแล้ว
จริงเพราะมันไม่มีปัจจัยอะไรที่เกื้อหนุนก็ได้เลย
นะ วันที่มันอ้างประชาธิปไตยเนี่ย ชาวบ้านก็ฟังฟังก็เบื่อละ
เพียงตอนนี้ว่าดูว่า อะไรที่มันจะ
ทำให้เขามีมีรัฐบาลและมีผู้นำเนี่ย
ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นมากกว่า

มันไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้อะ
เขาก็มีทีมการที่จะไปล็อบบี้ฝ่ายการเมืองเนี่ย
ดู ภาพมันไม่นั่น ไม่ค่อยสวยแต่ว่าเขาทำมาหมดแล้ว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
พรรคเล็กพรรคอะไรเนี่ย ลองยกตัวอย่างเนี่ยเอาที่สุพรรณบุรีก็
ไปมาหมดแล้ว ไปแล้วสุโขทัย เขาบอกว่าไปต้อนรับเขาเองนะ
เขาลงพื้นที่ ได้
เท่าที่เห็นเท่าที่เห็นเป็นอย่างนั้น ชาวบ้านเขาไม่ได้กินแกมแล้ว แล้วแล้วก็
ภูมิใจไทยแน่นอน พลังชน แล้วก็ สะสมทรัพย์เนี่ย คือพวกนี้เป็นเราต้องยอมรับนักการเมือง ของเรา
ก็มีสองแบบอีกแบบหนึ่งก็ มีอุดมการณ์มีหลักการ อย่างประชาธิปัตย์
เขาก็จะมีหลักการที่ทำให้เขาเติบใหญ่มาแล้วก็อยู่นาน
แต่ก็ยังมีนักการเมืองอีกส่วนคือขอให้ได้เป็นรัฐบาล ไม่ อืม
เหมือนทุกอย่างจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะ อะไรมันจะเป็นตัวสะดุดแล้วล่ะ
แต่ในท่ามกลางกลีบนั้นอาจจะมีซ่อนหนามแหลมคมอยู่ด้วย
ก็ควรจะต้องเดินด้วยความระมัดระวัง
แต้มต่ออีกอันหนึ่งที่มองเห็นกันนะฮะ
ที่คุยกันก่อนที่จะเข้ามาบนเวทีนี้
ก็คือนอกเหนือจากเสียงสนับสนุนให้เป็นนายกได้
จากวุฒิสภาก็ดีอะไรก็ดีแล้วนี่นะครับ
ลองสำรวจดูสิครับว่าถ้าเป็นสามก๊กเนี่ย

ทุนหนาที่สุดก็หมายความว่าต้องมีพี่ใหญ่
คอยโอบอุ้มประสานงานนะครับแล้วก็จะเป็นก๊กที่มีทุนหนาที่

ก็ต้องใช้การเมืองเมืองไทยนี่ผม
เชื่อว่าต้องมีการใช้เงินนะฮะในการ
แต่ว่าจะใช้รูปแบบไหนยังไงนะฮะ
เราผ่านวิกฤตอะไรกันมามากมายแล้ว

พอโกงแล้วมันเกิดวิกฤตนะครับ
แต่ผมอยากให้เป็นอย่างที่เราวิเคราะห์กันนะครับ
ว่าการเมืองเนี่ย มันเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลือกตั้งได้
แม้แต่ครึ่งใบนะครับ
ขอภาวนาเถอะ ถ้ามันวิกฤตเกิดขึ้นคราวนี้อีก

มันจะเป็นวิกฤติการทหารการเมือง
แล้วมันไม่รู้ว่าจะหายวิกฤตได้อย่างไร